แต่เนี่ยไม่เห็นศพแต่เจอแต่โรงศพ

ไม่ผิดไปถูกสารา

ไปถูกที่ถูกทางแต่ไปงานศพแต่ไม่มีศพ

งานศพ จริงงานศพจริงครับคุณผู้ชมฮะ

ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิ

เขามาร่วมกันจัดงานพิธี
ชาปนกิจศพของ

ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น

เพราะว่างานศพที่นี่ไม่มีศพครับ

แล้วเขาเผาอะไรอะ เผาอะไรคะ

หลวงตากล้วยไปไม่กลับเนี่ย

เหรอฮะเอาต้นกล้วยมาเนี่ย เอามาทั้งต้นเลยเนี่ย หลวงตากล้วย หลวงตาอะไรนะ หลวงตาหยวก

คือเห็นก็เห็นแต่โรงศพอย่างเดียว
ไม่มีศพอยู่ในนั้นฮะแล้วเขาเอากล้วยมานอนแทนศพคนตาย
ที่ทำแบบนี้คุณผู้ชมครับมันมีที่มาที่ไปนะครับว่า
จริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่ที่วัดแห่งนี้
เขาสร้างเมนเสร็จใหม่ใหม่อ๋อพอสร้างเสร็จใหม่ทำไง
ทำยังไงคะก็ต้องทดลองใช้
หลวงตากล้วย ไอ้ครั้นจะทดลองใช้
แต่มันไม่มีศพไม่มีคนตายแถวนั้น
จำลองขึ้นมาจำลองหลวงตากล้วยไปไม่กลับ
หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
เป็นไงชื่อยาวคือทำแบบเสมือนจริงเลยนะ

ตั้งชื่องานไว้ด้วยว่าชาปนกิจหลวงตากล้วยไปไม่กลับ
กำหนดให้ชาตะหนึ่งกุมภาพันธ์สอง
มรณะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม ก็คือในปีนี้
เขาบอกว่ามีสิริอายุด้วยก็คือ๑๐๙ปี๒๗วัน

อันนี้เผาจริงแต่ว่าไม่ได้ใช้ศพจริงแต่ใช้กล้วยในการเผา
โอ้โห ชาวบ้านเขาก็ไปกันเยอะนะ
ไปร่วมงานพิธีในครั้งนี้นะครับ
เขาบอกว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร
ไล่สิ่งชั่วร้ายไปด้วยรวมไปถึงเรียกขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน
เพื่อจะได้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้าน
ในพื้นที่มันเป็นความเชื่อครับคุณผู้ชมฮะ
เอามาให้ดูกันแบบนี้ว่าเออมันก็มีด้วยเหมือนกันนะ
กับการจัดงานศพแต่ไม่มีศพ
ก็คือเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ เพื่อเป็นการทดลองใช้
ทดลองใช้เมนไงถ้าเกิดว่าไม่ใช้หลวงตากล้วย
คุณจะลองเป็นหนูทดลองนะ
ผมไม่ทดลอง คือเขาทำแบบนี้มันเป็นความเชื่อกันเหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดอะ
จริงมันน่าจะเหมือนการทดลองว่าเมนนี้มันเผาได้จริงไหม

แล้วมันจะร้อนไหมมันจะระเบิดไหมอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
ก็เลยมีการทดลองขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบความเชื่อด้วย
เคล็ดไปด้วยในตัวนะเป็นงานแรกที่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน

ว่ากันไปนะคะพูดถึงเรื่องของความเชื่อผ่านไปแล้วคน